จากมวยไทยนะครับไปดูการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตระดับโลก
ซึ่งแข่งกันที่นูเบอร์กริ้งประเทศเยอรมนี
สนามที่โหดที่สุดของเยอรมันนะครับ
ภารกิจสำคัญคือบรรดาทีมแข่งต้องแข่งให้ครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ติดตามสีสันได้จากคุณกัญจนาปลื้มจิตครับ
ทะยานออกจากจุดสตาร์ทพร้อมรถยนต์กว่า สองร้อย คัน

เจ้าของฉายานรกสีเขียวหรือกรีนเฮล
เกมนี้ทีมนักแข่งต้องใช้เวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สลับสับเปลี่ยนกันทำหน้าที่หลังพวงมาลัย
รับมือกับสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันในช่วงกลางวันและกลางคืน
บนระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรของสนาม
และโค้งที่มากที่สุดถึง เจ็ดสิบสาม โค้ง
มาพร้อมพลังกายและพลังใจที่เข้มแข็ง

คือการแข่งขันให้จบเกม
ผู้ควบคุมทีมวัย หกสิบสอง ปีบอกว่า

ม ทั้งนักแข่งทีมช่างและตัวเขาเอง ก็ต้องวางแผนให้แต่ละคนทำหน้าที่สอดประสานกัน ที่ขอบสนามนักแข่งก็อบอุ่นไปด้วยสมาชิกในครอบครัวที่
ขนทัพมาให้กำลังใจ นักแข่งที่อายุน้อยที่สุดในทีมเล่าว่า การเตรียมตัวที่ดีที่สุดคือความพร้อมของร่างกาย และสมาธิล้วนๆ
ก็ยิ่งกดดันเพิ่มมากขึ้นเพราะว่ามันมีสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศหรือว่ารถแข่งที่ความเร็วต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
แล้วก็วิ่งรวมกัน สองร้อย กว่าคัน น่าจะต้องใช้การสังเกตมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นธงต่างๆ
สภาพอากาศที่ร้อนจัดและฝนที่เทลงมาในช่วงท้ายของการแข่งขัน
โตโยต้าทีมไทยแลนด์สามารถจบการแข่งขันสุดหฤโหดได้อย่างปลอดภัย
คว้าอันดับที่ แปด และ เก้า ของการแข่งขันครั้งนี้
พร้อมกับตั้งเป้าปีหน้า พวกเขาจะกลับมาทวงคืนโพเดียม
เพื่อให้ธงชาติไทยได้โบกสะบัดในเกมการแข่งขันระดับโลกอีกครั้งค่ะ กาญจนาปลื้มจิตข่าวไทยรัฐที